ปมเงินทอนซื้อบ้านของทหารที่คิดว่าเป็นมูลเหตุสำคัญ
ทำให้จากคลั่งก่อเหตุกราดยิงอย่างโหดเยี่ยมที่โคราช
ทีมข่าวของเราได้นำเสนอมาอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าเราก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมาจากอดีตทหาร
หรือว่าคนที่ยังเป็นทหารชั้นผู้น้อยแล้วก็เจอกับปัญหาเหล่านี้

เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูจะได้เข้าใจง่ายว่า
ขบวนการเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไงนะคะ
เริ่มจากการจัดทำโครงการเลยนะคะคุณผู้ชม
ได้มีการนำที่รกร้างเหมือนกับว่าไปซื้อที่ราคาถูกมา
มาขายทำบ้านให้กับทหารชั้นประทวน
ก็มีทั้งในส่วนของเครือญาติและนายทหารระดับสูงที่ทำโครงการเองเนี่ยค่ะ
พอมีนายทหารชั้นประทวนสนใจ ก็จะไปกู้เงินกับโครงการกู้เงินเพื่อการเคหะสงเคราะห์
โดยทหารชั้นประทวนก็จะมีความต้องการที่แตกต่างกันไปนะคะ
เช่นก็อยากจะซื้อบ้านพร้อมที่ดินอยากจะซื้อที่ดินอย่างเดียว
ต่อเติมบ้านซื้อปืนใช้หนี้คือจุดมุ่งหวังเดียวกันนะคะ
ก็คือไปกู้เพื่อจะได้มีส่วนต่างก็คือมีเงินทอน
จากจะได้บ้านได้ที่ดินแล้วมันก็จะมีเงินทอนในการไปใช้จ่ายอื่น
ตามแต่ความต้องการของนายทหารแต่ละนาย
ขั้นตอนการกู้จะเป็นแบบนี้นะคะ
ขั้นตอนการกู้ที่มันเป็นปัญหาก็คือจะผ่านเครือญาติ
หรือไม่ก็ตัวนายทหารที่เป็นนายทหารระดับสูง
ก็จะเดินเรื่องให้ เซ็นเอกสารรับรองให้
ซึ่งก็อ้างว่าจะได้มีการอนุมัติง่ายมากยิ่งขึ้น
ก็เนี่ยค่ะทำทุกอย่างไปที่โครงการกู้เงินเพื่อการเคหะสงเคราะห์
โครงการกู้เงินเพื่อการเคหะสงเคราะห์
เขาก็จะมีขั้นตอนของเขานะคะจะส่งเจ้าหน้าที่มาประเมินราคาที่ดิน
รวมถึงสิ่งปลูกสร้างตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะ
ที่กลายเป็นช่องโหวเรื่องของการประเมินราคา
ว่ามีการประเมินราคาที่มันเกินจริง อืม ประเมินราคาได้สูงเป็นหลักล้านเลยนะคะ
ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยพื้นที่รกร้างเหล่านี้
หรือว่ามีบ้านด้วยอะไรด้วยมันเป็นพื้นที่ห่างไกลมาก
เอาจริงแล้วมันไม่น่าจะถึงหลักหมื่นด้วยซ้ำแต่ประเมินราคาสูงเป็นหลักล้าน
กู้ได้เป็นหลักล้านส่วนต่างก็เลยเป็นหลากหลายแสนบาท
พอประเมินราคาเสร็จสับนะคะเงินส่วนต่างก็อาจจะกระจายไป
ในหน้าหรือเครือญาติหรือนายทหารระดับสูงที่ทำโครงการนี้
ก็จะอ้างว่าเงินทอนไปอยู่กับนายหน้า
ตรงนี้ค่ะคือมันต้องตรวจสอบว่าเงินทอนตรงนี้
มันเข้ากระเป๋าใครกันแน่ คือเรื่องนี้เนี่ย
ท่านผู้ชมต้องทำความเข้าใจแบบนี้ด้วยนะครับว่าหนึ่งก็คือ
ทางตัวของทหารชั้นผู้น้อยที่มาเข้าโครงการเนี่ย
กู้เงินจากสวัสดิการของกองทัพเนี่ย ก็รู้อยู่แล้วว่า
จะทำแบบลักษณะแบบนี้เพื่อให้ได้เงินทอนกลับมาให้กับตัวเอง
ใช่ไหมอ่าส่วนช่องโหวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ทางกองทัพเขาให้กู้ตามขั้นตอนปกติ หักเงินเดือนของผู้กู้จะกู้เท่าไหร่
เขาก็หักเงินเดือนไปจนครบจำนวนนั่นแหละ
เพียงแต่ว่ามันเป็นช่องโหวที่เกิดขึ้นจากคนที่หาผลประโยชน์จากโครงการลักษณะแบบนี้
ก็คือตัวผู้ที่เป็นผู้บังคับบัญชาของทหารที่ต้องการจะกู้เงิน
ใช่ค่ะมันเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนเพราะว่ามีเครือญาติของผู้บังคับบัญชามาร่วมทำโครงการ
อย่างกรณีเนี่ยของจ่าทหารคลั่งรายนี้ ก็คือตัวผู้พันที่เป็นผู้บังคับบัญชา
เป็นคนที่จัดทำโครงการนี้โดยมีแม่ยายเป็นผู้ดำเนินการ
ใช่ ใช่ไหมแต่ถามว่าตัวทหารชั้นผู้น้อยรู้ไหมรู้ว่าจะกู้แบบเนี้ย
เอาที่ดินเนี่ยไล่ข้าวโพดมาปลูกบ้านขึ้นมาหลังนึงแล้วไปกู้เป็นล้าน
แล้วก็มีส่วนต่างเงินทอนปัญหาก็คือว่าไม่ทอนเงินกันเองใช่ค่ะ
ไม่ไปทอนเงินกันเองมันก็เลยกลายเป็นปัญหาเกิดขึ้นนะฮะ
ทีมข่าวของเรานะคะได้รับการเปิดเผยจากทหารยศในสิบอีกรายหนึ่งนะคะ
ครับ เขาออกมาบอกว่าถูกโกงจนเกือบจะก่อเหตุเหมือนกับจ่าคลั่งคนนี้แล้วด้วยซ้ำนะ
อืมเพราะว่าเครียดถึงขั้นนั้นเลยนะคะครับคือเขาบอกว่าเขากู้ผ่านนายทหารยศพันเอกคนนึงค่ะ
ไม่ได้กู้ผ่านนางอนงที่เป็นคู่กรณีกับจ่าทหารคลั่งที่ก่อเหตุกราดยิงนะคะ
แต่เหตุการณ์มันคล้ายกันอ๋อมันคล้ายกันนี่กู้ผ่านในทหารผ่านทหารค่ะ
อ๋อเหรอ หมายความว่าถ้าคนนี้ไม่ใช่เคสของนางอนงที่เป็นคนจัดสรรที่ดินกับบ้านเนี่ย ใช่
นี่ตัวนายทหารทำเองเลย แต่ นายทหารคนนี้ที่ออกมาให้ข้อมูลกับเราเขาบอกว่า
มันเป็นเครือข่ายเดียวกัน เครือข่ายเดียวกัน อ๋อแต่ก็เครือข่ายเดียวกัน โอ้โห
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะกู้เงินจากสวัสดิการหนึ่งล้านห้าแสนบาท
กู้มาเพื่อจะต่อเติมบ้านคือมีบ้านแล้วก็มีที่ดินส่วนตัวด้วย ครับ
กู้ผ่านนายทหารยศพันเอก นายทหารยศพันเอกนายนี้เดินเรื่องให้
ทำเอกสารให้ดำเนินการให้ทุกอย่าง ที่เขาต้องการจะกู้ก็คืออยากจะได้เงินทอน
เพราะว่าเงินทอนมันจำนวนเยอะเขาจะเอาเงินทอนตรงนี้
ไปใช้หนี้ก้อนอื่นของเขาเขารู้อยู่แล้วว่ามันจะมีส่วนของเงินทอน
ทหารคนที่ให้ข้อมูลเราเนี่ยเขามีบ้านกับที่ดินอยู่แล้ว
เขากู้เพื่อต่อเติม เพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องไปเอาบ้านกับที่ดินของนางอนง
เขาก็แค่ให้ผู้บังคับบัญชาช่วยเข้าสู่ขั้นตอน ให้อะไรให้เดินเรื่องให้
มีเจ้าหน้าที่ไปประเมินบ้านกับที่ดินของตัวเองนั่นแหละแล้วก็ได้เงินกู้มา
เพราะว่าวัตถุประสงค์การกู้มันได้หลายอย่างจะกู้เพื่ออะไร
คนนี้เขาบอกว่ากู้เพื่อต่อเติมบ้านครับจากนั้นนะคะนายทหารยศพันเอกนายนี้
มีทีมเป็นทีมช่างสร้างบ้านมาเลยนะคะต่อเติมบ้านให้ด้วย
คิดราคาสองแสนเจ็ดหมื่นบาทแต่เขาบอกว่าเขาไปแอบถามคนงานที่มาต่อเติมนะ
จริงแล้วราคาในการต่อเติมไม่เกินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทแต่มาคิดเขาสองแสนเจ็ดอะ
ก็ได้กำไรไปเยอะอยู่ใช่ไงนายทหารยศพันเอกคนนี้กินส่วนต่างไปก็แสนสองแล้วนะคะ
ต่อมาค่ะทหารยศพันเอกนายนี้ไลน์ไปหาให้พิมพ์ชื่อสังกัด
แล้วก็ยืนยันว่าได้รับเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาททั้งหมดแล้ว
นายทหารชั้นผู้น้อยคนนี้บอกว่าก็ไม่ได้คิดอะไร
ก็คิดว่าคงมีการโอนเงินที่เหลือทั้งหมดให้แต่จุดแตกหักก็คือ
เงินก้อนใหญ่จากการกู้หนึ่งล้านห้าแสนบาทเนี่ยค่ะ ครับ
ต้องหักค่าต่อเติมบ้านที่ทหารยศพันเอกเอาช่างมาให้เองอะค่ะ
สองแสนเจ็ดทีนี้ก็จะเหลือประมาณล้านสองอ่าใช่ประมาณนั้น
เงินก้อนนี้นายทหารยศพันเอกเขาหักอีก หักเพิ่มอีกประมาณสี่แสนบาทเขาอ้างว่า ให้เท่าไหร่
เป็นค่าดำเนินการสามแสนบาท เป็นค่าบริษัทรับเหมาอีกหนึ่งแสนบาทรวมสี่แสน โอ้โห
เหลือเงินเข้ากระเป๋านายทหารชั้นผู้น้อยที่กู้ล้านห้าเนี่ยนะ
เหลือเงินเข้ากระเป๋าแปดแสน กู้ล้านห้าได้แปดแสนหายไปเจ็ดแสนเหรอ
แต่เขาต้องผ่อนเต็มเต็มล้านห้านึกออกไหม โอ้โหค่ารวมแล้วค่าดำเนินการกับการประมงประเมิน
แล้วก็ซ่อมบ้านนิดหน่อยหายไปเจ็ดแสน ทำไมฮะ แต่มันยังไม่จบคุณภาคภูมิ
สุดท้ายคิดว่าได้แปดแสนใช่ไหมหักนู่นหักนี่หักนั่นนายทหารยศพันเอก
โอนให้หกแสนเองอะ อ๋อ ก็เท่ากับว่าถูกโกงไปโอ้โหตั้งเท่าไหร่เนี่ย
กู้ล้านห้าได้มาหกแสนอะ ก็หายไปเก้าแสน อืม
แสดงว่าเงินไม่ได้โอนเงินเขาไม่โอนเข้าบัญชีของของตัวคนกู้โดยตรงอยู่แล้ว ถูกต้อง
เขาจะไปให้กับคนที่ดำเนินการโครงการจัดการก็ตัวทหารคนนี้เขาก็คงจะมีบริษัทบริษัทอะไรที่เขามารองรับเงินตรงนี้
โอ้โหช้ำใจแล้วช้ำใจเล่าปมหนึ่งปมสองปมสาม
ทหารชั้นผู้น้อยนายนี้ก็เลยบอกว่า แล้วช้ำใจหนักกว่านั้นก็คือ
ถูกทหารยศพันเอกจับขังค่ะ เวลาไปถามเงี้ยเหรอไปทวงเงินจับขังเลยอ่า
นายทหารยศพันเอกเขาใช้วิธีให้พิมพ์ข้อความผ่านไลน์ส่งเข้าไปให้พิมพ์ชื่อสังกัดยืนยันว่าได้เงินเต็มเต็มล้านห้าเรียบร้อยแล้ว
แต่เขาบอกว่านายทหารชั้นผู้น้อยคนนี้ก็ร้องเรียนไปที่ผู้บังคับบัญชาไงว่าเขาไม่ได้ได้ล้านห้านะ
ถูกบังคับให้พิมพ์ข้อความไปว่าได้ล้านห้าจริงจริงอืมทีเนี้ยพอรู้ว่าไปบอกผู้บังคับบัญชา
ทหารยศพันเอกเลยโกรธไง ก็เลยจับขังซะเลยอย่างเงี้ย
เขาคิดมาเกินเกินยอดจริงมาก นี่คือโกงช็อตแรกโกงช็อตที่สองก็คือ ตอนนี้หลอก
เดียวก็คือ จับปืนไว้ที่มือแล้วมีสองอย่างก็คือ
จ่อที่หัวตัวเองกับขี่รถไปยิงเขามีสองอย่างแค่นั้นตอนนั้นครับ

ก็คือมีพ่อแม่นะครับพ่อแม่คือภาระยังมีอยู่เพราะว่า
นี่ไงนายทหารชั้นผู้น้อยนายนี้บอกว่าพอไปบอกผู้บังคับบัญชา
ว่าโดนทหารยศพันเอกนายนี้โกง นายทหารยศพันเอกนายนี้โชว์ข้อความหลักฐานที่ทหารชั้นผู้น้อยพิมพ์ส่งไปว่าผมอยู่สัง ครับ
กัดนี้สังกัดนี้ได้เงินครบแล้วล้านห้ากลายเป็นว่านายฐานชั้นผู้น้อยโกหก เขามีหลักฐานไงนี่ไงโกหกจับขังเลยสิบห้าวัน โอ้โห
นี่ค่ะ หมายความว่านายทหารชั้นผู้น้อยนายนี้กู้เงินมาหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ได้เงินจริงแค่หกแสนบาทแต่ต้องผ่อนเต็มเท่าจำนวนกู้นึกออกไหมคะ
ต้องผ่อนเดือนละสามพันกว่าบาทกับกองทุนสวัสดิการทุกเดือน
ผ่อนสามสิบปีหมายความว่าเกษียณไปแล้วยังต้องผ่อนอยู่
ที่สำคัญคือถ้าคุณจะไปกู้ใหม่มันก็จะแทบไม่ได้แล้ว
กรณีเคสของคนร้ายที่ก่อเหตุกราดยิงที่โคราชนี่แหละ
เราไม่ได้มาเล่าเรื่องนี้เพื่อจะหาความชอบทำให้กับจ่าคลั่ง
ที่ก่อเหตุกราดยิงนะฮะเพียงแต่ว่านี่มันเป็นมูลเหตุแห่งคดี
แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วมีคนเปิดเผยออกมาเยอะแยะไปหมด
ซึ่งผู้บัญชาการทหารบกบอกว่ากำลังไล่ดำเนินการอยู่

อันนี้มันจะแสดงให้เห็นว่ามีอีกหลายคนที่เขาก็เสียเปรียบถูกเอารัฐเอาเปรียบ
จากการหาผลประโยชน์ของผู้บังคับบัญชาลักษณะแบบนี้

แต่เขาก็ไม่ได้ตัดสินใจทำเหมือนกับจ่าคลั่งโหดคนนั้นไง

เขาก็ไปฟ้องร้องร้องเรียนเมื่อร้องเรียนไม่ได้ผลถูกขังเขาก็พยายามที่จะต้องไปหาทางอย่างอื่น
เขาโอ้โหเกือบฆ่าตัวตายเลยนะเขาบอกก็เกือบเครียดถึงขั้นยิงผู้บังคับบัญชาเลยนะ
แต่เขาไม่ทำเขาตัดสินใจไม่ทำ
คลั่งไปยิงผู้บังคับบัญชากับแม่ยายแล้วไปก่อเหตุยิง คนบริสุทธิ์อีกคนบริสุทธิ์

ใช่ไหมฮะมีคนหนึ่งครับท่านผู้ชมครับที่ให้ข้อมูลกับเรานะฮะ
คนนี้เป็นภรรยาของทหาร

ทหารเนี่ยเป็นทหารค่ายสุรนารีที่นครราชศรีมานะครับ
เธอบอกว่าเธอเป็นเหยื่อเรื่องของเงินทอนในส่วนของนางอนง

สามีของเธอซื้อบ้านในโครงการจัดสรรของนางอนงนี่แหละ
โดยการชักชวนของนายพิทยาที่เป็นนายหน้า
นายวิทยาก็ถูกจ่าคลั่งยิงบาดเจ็บสาหัสอยู่

นางอนงให้นำเอกสารไปให้
แล้วมีลูกสาวของนางอนงซึ่งก็คือเมียของผู้พัน
ทั้งเรื่องการเดินบัญชีธนาคารจนสามารถกู้ผ่าน
แต่เธอได้เงินทอนมาเพียงสองแสนบาท
ทั้งที่คนอื่นเนี่ยทำเหมือนกันทุกอย่างกู้เท่ากันทุกอย่างแต่คนอื่นได้ห้าแสน
เธอก็ไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงได้ไม่เท่าคนอื่น ส่วนบ้านที่ได้มานะฮะ ก็เป็นสภาพเหมือนกับ
ไม่ได้บ้านอะค่ะมันไม่มีมาตรฐานอะไรเลยอะนะฮะ
เพราะว่ารีบสร้างรีบจบโครงการซึ่งเพื่อนที่รู้เรื่องบ้าน
มาดูบ้านเธอบอกว่าโอ้โหดูแล้วเนี่ย รวมแล้วค่าก่อสร้างทั้งหลายทั้งแหล่
ค่าที่ดงที่ดินค่าบ้าน ห้าแสนประมาณห้าแสน อืม
เธอบอกว่าเธอแล้วก็คนอื่นที่ซื้อบ้านในโครงการกับนางอนงนะฮะ
จะไปร้องเรียนนางอนงอยู่แล้วเพราะรู้สึกว่าถูกเอารัฐเอาเปรียบมากเกินไป
แต่มันก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นก่อนนางอนงก็เลยถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว

ได้เงินทอนสองแสนสองแสนก็ไม่ได้ว่าสองแสนนี่นับมาให้
มาวางให้สองแสนคือให้ทีละสองหมื่นสามหมื่นเบิก
บ้านที่ป้านงทำให้มันมันไม่ดีไม่ใช่มันไม่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะบ้าน
บ้านทุกหลังชำรุดบ้านพี่สาก็ชำรุดตรงห้องน้ำ
คือคือมันดินมันซุดข้างบนก็จะโละลง
นอกจากนี้นะครับผู้สื่อข่าวของเรายังได้คุยกับ ผู้ชายคนหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกับนายพิทยาแก้วพรมที่ถูกคนร้ายยิงบาดเจ็บสาหัส
นายพิทยาคือคนที่เป็นในหน้าทำงานให้กับนางอนงนะครับแล้วก็ผู้พัน
เขาบอกว่าเขาไปเยี่ยมนายพิทยามาที่โรงพยาบาลนะฮะ
นายพิทยาเล่าให้เขาฟังบอกว่าวันเกิดเหตุแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย จาสิบเอกจักรพันธ์ ได้นัดมามาเจรจา
เพื่อจะขอเงินห้าหมื่นบาทจากพันเอกที่เป็นผู้บังคับบัญชา
กับแม่ยายของพันเอก แล้วก็ตัวภรรยาของผู้พันด้วย
ซึ่งเป็นส่วนเงินทอนจำนวนสี่แสนบาทจากการซื้อบ้านในโครงการสวัสดิการทหาร
แต่ว่าตัวพันเอกบอกว่าถ้าอยากได้ให้ไปฟ้องเอา
อันนี้เหมือนกับเพื่อนของตัวนายพิทยาที่เป็นในหน้าที่ถูกยิงบาดเจ็บเนี่ย
ตอนแรกมีข่าวว่าในหน้าเป็นคนบอกว่าอยากได้ไปฟ้องเอา
เหมือนกับเพื่อนเขาบอกว่า นายพิทยาเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
คนที่พูดว่าอยากได้ไปฟ้องเอาเนี่ยคือตัวผู้พัน
ค่ะไม่ใช่ตัวนายพิทยาทำให้จ่าสิบเอกจักรพันธ์โมโหเตะโต๊ะและเก้าอี้ในบ้าน
แล้วไล่นายพิทยาให้ออกไปนอกบ้านเพราะเห็นว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วก็ถามหาตัวภรรยาของผู้พันธุ์ที่เป็นลูกสาวของนางอนง
อนงบอกว่าลูกสาวไปทำบุญที่วัดป่าสัทธารวม แล้วจะไปต่อที่ห้าง
ข้อมูลข้อเท็จจริงความจริงในวันนั้น ที่สามคนอีกอยู่ด้วยเด็กเขาก็เสียชีวิตไปหมดแล้ว

ก็ให้เงินส่วนนี้ไปแล้วกับนายพิทยาไปแล้วอันนี้จริงไหมครับผม ไม่ครับ อยู่กับผู้พัน
แต่ก็ต้องมีการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็เหลือแค่นายพิทยาที่บาดเจ็บสาหัสนะคะที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนี้
ตอนนี้ในภาพใหญ่กำลังตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบรายละเอียดแต่ข้อเท็จจริงก็คือ
โครงการบ้านของจากคลั่งที่ไปซื้ออยู่นอกหน่วยทหาร
ไม่ใช่บ้านของสวัสดิการกองทบกยืนยันว่าเป็นคนละส่วนกัน
เป็นเรื่องของคนที่ไปจัดสรรข้างนอกแต่กำลังพลพออยากได้ก็ไปกู้เงิน
กู้เงินได้หลายอย่างกู้ข้างนอกก็ได้กู้เงินสวัสดิการของกองทัพก็ได้
แต่จ่าคลั่งคนนี้ก็ไปกู้ของสวัสดิการกองทัพแต่ไปซื้อบ้านที่จัดสรรนอกหน่วยทหาร
ก็คือบ้านของนางอนงครับส่วนกรณีนางอนงกับผู้บังคับบัญชาของจากคลั่งเนี่ยค่ะ
ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะได้ข้อมูลมาว่าทำธุรกิจในลักษณะแบบนี้
เป็นบ้านจัดสรรเนี่ยนะเป็นพื้นที่ด้านนอกยี่สิบปีแล้วนะคะ
อืม ครับ ทำแบบนี้มายี่สิบปีแล้วนะคะ
คือเป็นพื้นที่ส่วนตัวมีโฉนดไม่ใช่พื้นที่ราชพัสดุ
ดังนั้นใครสนใจก็มาซื้อได้เป็นพื้นที่ด้านนอกก็ซื้อก็ได้โฉนดไป
แต่การกู้เนี่ยขึ้นอยู่กับกำลังพลจะกู้ยังไงจะกู้ธนาคารปกติก็ได้
หรือจะไปกู้สวัสดิการทหารก็ได้ครับทีเนี้ยค่ะ
ข้อที่จริงต่างตรงนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
เพราะว่านายพิทยาอย่างที่บอกว่าบาดเจ็บอยู่ก็เลยไม่รู้ว่าจริงแล้ว
เงินในหน้าไอ้เงินทอนอะไรต่างเนี่ยได้รับหรือไม่ได้รับหรือยังไงกันแน่
ก็เหลือภรรยาของผู้พันที่เป็นลูกสาวของนางอนงอีกคนนึง

เชื่อว่าเจ้าหน้าที่เขาคงจะไปไล่สอบอยู่เพราะว่ายังไงเขาก็ต้อง
ปิดสรุปสำนวนคดี ครับใช่ถึงมูลเหตุ
การก่อเหตุนี้มันต้องมีมันต้องชัดครับ